นี้มาดูเรื่องของคิวแท็กซี่เรียกเก็บเงินรถแท็กซี่
คือหลายพื้นที่มันจะเป็นลักษณะการรวมกลุ่มของรถแท็กซี่
พอเขาไปจอดต่อแถวกันเพื่อที่จะรอลูกค้า
จะมีคนเดินมาหาเขาแล้วบอกว่าถ้าจะมาจอดตรงนี้ต้องจ่ายค่าคิวมา
อะไรก็ว่ากันไปเพื่อแลกกับสติ๊กเกอร์นะคะ
จุดก็ไม่มีสติ๊กเกอร์แต่จุดนี้ไม่แน่ใจว่ามีสติ๊กเกอร์หรือเปล่า
แต่มาเรียกเก็บเงินหนึ่งร้อยบาท
ซี่รายใหม่ที่เข้าไปเขาก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายไว้
อยากให้คุณผู้ชมดูนะคะและฟังดีว่า
เขาเรียกเก็บเงินหนึ่งร้อยบาทไปทำไมคะ มาถ่ายผมทำไมแล้วผมพูดให้ฟัง อ่าผมพูดให้ฟังนี่แหละ แล้วผมก็ผมทำอยู่กู้ภัยร่วมกตัญญูแถวนี้ แล้วผมจะไปถามเองว่าคุณเก็บไปให้ใคร บอกว่าเคลียร์ตำรวจเนี่ย เออ
เวลาตำรวจล็อกเราจ่ายให้ตำรวจมาคลายล็อกสมาชิกเราเข้าใจเปล่า
ไม่มีถ้ามาก็หนีไปก็ไล่ไป
ถ้าจังหวะหนีไม่ทันก็คือโดนล็อก
โดนล็อกแล้วก็เอาเงินที่รวมกันคันละร้อยเนี่ยเอาไปจ่ายช่วยกัน

พูดให้ฟังแล้วถ่ายทำไมคุณมีสิทธิ์อะไรมาถ่ายผม
ผมมีสิทธิ์เพราะว่าคุณมาบอกว่าที่นี่ตั้งวินนี่มันถนนหลวง

คำว่าวินจะบริหารยังไงก็ช่างมันคือวินมันคือการไม่ถูกกฎหมาย
เอาไปจ่ายใครอ่าจุดจุดจุดฟัง
ถ้าเห็นในภาพขาวแดงมันจอดไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ว่าคุณจะเป็นวินหรืออะไรก็ตามทีมันผิดกฎหมายอยู่แล้ว
ใช่นะคะแล้วมาเรียกเก็บแบบนี้
โดยบอกว่ามีการตั้งวินมันเป็นกฎของวิน

ยังคงมีคนบางกลุ่มตั้งตัวเป็นวินเก็บเงินค่าวิน
เงินทองที่หายากในช่วงนี้
ยังมามีข้ออ้างรีดไถกันอีกเหรอ

สำหรับสถานที่ที่เรียกเก็บเงินที่ปรากฏในคลิปนี้นะคะ
เป็นถนนพระรามสามใกล้สี่แยกท่าน้ำสาธุประดิษฐ์
เขตยานาวากรุงเทพที่เอาชัดแบบนี้

แล้วฉันมีส่วนเกี่ยวข้องนี่นะ
ฉันเป็นหน่วยงานใกล้เคียงที่รับผิดชอบที่เขาเอ่ยถึงเนี่ยนะ
ลงไปตรวจสอบหน่อยว่ามีไหม